บอกเลยชาวบ้านนับหมื่นต่อแถว
เพื่อรอรับปฏิทินปีใหม่รูปหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์

เขาบอกมาตั้งแต่ตีห้าได้มั้งคะ

โหคุณคะสุดยอดอะเอาไม่ใช่ตีค่ะ
เขาบอกว่าบางคนมานอนค้างเลย
ข้ามคืนเพื่อ รอรับปฏิทิน ตั้งแต่ห้าทุ่ม
ดิฉันว่าตีห้านี่เช้าแล้ว

ฉันมานอนค้างคืนรอตั้งแต่ห้าทุ่ม
ดูสิแถวยาวมากนะคะ
นี่คือบริเวณวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์

วันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา
เออนี่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาขออภัย
กลุ่มชาวบ้านเขามารอรับแจกปฏิทินปีใหม่
รูปหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์
กลับไปบูชาที่บ้านเสริมสิริมงคล
ซึ่งเจ้าหน้าที่มูลนิธิหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์
เขาเตรียมปฏิทินปีใหม่ไว้ สี่หมื่นห้าพัน ชุด
ปีใหม่ปุ๊บแจกปั๊บเลยหนึ่งมกราคม

ปลุกเสกปฏิทิน ปลุกเสกปฏิทินแบบนี้
ก่อนที่จะเตรียมมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านนะคะ
ก็คาดว่ามีคนจะมารอรับไม่ต่ำกว่าสองหมื่นคน
แล้วก็รับได้เพียงแค่คนละหนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ
แล้วก็ยังมีพระจากวัดต่างมารับปฏิทินด้วยนะคุณ
ค่ะโหต้องบอกว่าหลวงพ่อสำเร็จนี่เป็นแบบว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนเคารพนับถือศรัทธามากนะคะ
ทางด้านคุณนัทธนันทรงเสียงนะ
ผู้ที่มารอรับแจกปฏิทินคนแรกเลย
นี่คนแรกเลยเธอเล่าให้ฟังบอกว่า
เธอเดินทางมาจากตัวเมืองสระบุรี

มาทุกปีอยู่แล้วค่ะแต่ว่าครั้งเนี้ย

ค้างคืนรอตั้งแต่ห้าทุ่มวันเสาร์คุณ
โอ้โหไม่กล้าลุกหนีไปไหนเพราะว่ากลัวจะเสียสิทธิ์
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาจะเริ่มแจกปฏิทินแปดโมงเช้า

ข้ามคืนอะห้าทุ่มคือมานอนรอแล้วก็
เข้าสู่ปีใหม่ไปตรงแถวนั้นเลยจ้า
โอ้โหนับถือความตั้งใจเนอะ
นับถือความอดทนของคนไทยเรามากจริงนะคะ
ส่วนคุณบัญชาภัยบูลพิญญาเลิศประธานมูลนิธิบอกว่า
ทำปฏิทินมาแจกแบบนี้ทุกปีนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้ว
ซึ่งก็นับว่าเป็นปีที่สิบหกแล้วค่ะที่ยังมีการแจก
และนอกจากปฏิทินแล้วก็ยังมีโรงทานอาหารขาวอาหารหวานผลไม้
ฟรีแก่ผู้ที่มารอรับปฏิทินด้วยนะคะ
ก็ได้กันไปประมาณสี่หมื่นห้าพันชุด
นี่ทำเผื่อเลยนะ แล้วนอก่ จากปฏิทินเนาะก็เมื่อสักครู่เห็นเป็นอัดกรอบรูปหลวงพ่อสำเร็จด้ วย ใช ใช่
หลายคนก็จะนำตรงนี้หน้าปกปฏิทินไปอัดกรอบแบบนี้เหมือนกันนะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนเคารพนับถือก็อยากจะเก็บไว้เสริมสิริมงคล

เป็นของฝากปีใหม่ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะ